ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าคดีน้องชมพู่กันสักหน่อยกันแล้วกันนะฮะเพราะว่าวันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยบอกเอาไว้ว่าจะไปบ้านกกอกจะไปหาคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่จะไปบอกเรื่องความคืบหน้าของคดีจะบอกกับทางไทยรัฐทีวีด้วยนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ความคืบหน้าในวันนี้เนี่ยเอาดูตรงนี้ก่อนนะเรื่องของลุงพลที่บอกกับสื่อเอาไว้โดยเฉพาะสื่อโทรทัศน์สื่อหลักที่ไปตามข่าวเรื่องนี้บอกไม่ขอให้สัมภาษณ์สองเดือนเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ปรากฏว่า นี่ฮะดูตรงนี้ก่อนก็ได้นี่คุณตินะคุณติเนี่ย ไปหาลุงพลตั้งแต่เช้าอะนะครับ
ชมพู่นะฮะก็ไปหานายชัยพลวิพานะหรือว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่นะครับ ซึ่ง เมื่อวานนี้ยังให้สัมภาษณ์
ถ้าคุณอัจฉริยะเสร็จที่บ้านแม่น้องชมพู่เนี่ยพามาบ้านผมด้วยก็ได้

เคยมีปัญหาความไม่เข้าใจกันก็อยากจะพูดคุยทำความเข้าใจกันหน่อยนะฮะ
วันนี้คุณวิรศักดิ์หรือว่าติก็เลยไปหาลุงพลแต่เช้าเลย
เผื่อจะได้ถามเรื่องนี้ว่าเออวันนี้นายอัจฉริยะมาแล้วนะ
ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยลุงพลแกกำลังไปสร้างนู่นนี่นั่นอะไรของแกอยู่เนี่ยนะฮะ
มีบรรดากลุ่มยูทูบเบอร์ที่เขาตามติดชีวิตลุงพลกันอยู่อะเขาอยู่กันสิบกว่าช่องนะ

หลายช่องนะครับ วันนี้พอเจอนักข่าวโทรทัศน์เนี่ยเจอคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวเราด้วย
บรรดายูทูบเบอร์เนี่ย บอกว่าอ๋อวันนี้ เนี่ยฮะ บอกติว่าวันนี้ลุงพลของงดให้สัมภาษณ์นะ

แล้วไม่ได้งดธรรมดา ของดให้สัมภาษณ์สื่อหลักสองเดือน

แต่แกก็ไม่พูดจริงนะ ใช่แกไม่พูดแกก็อยู่นิ่งๆยืนนิ่งๆนั่งนิ่งๆนี่คือเหล่ายูทูบเบอร์ต่าง เนี่ย
ส่วนสื่อโทรทัศน์หลักเนี่ยลุงพลขอขอแจ้งขอฝากบอกว่างดให้สัมภาษณ์สองเดือน

แต่ด้านหน้าตรงนี้นี่ ไม่ให้เข้าเลย
แต่ว่าบรรดาสื่อโทรทัศน์ก็อาจจะแบบ ถ้าลุงพลไม่ให้อันนี้เข้าใจอันนี้สิทธิ์ลุงพลเลย
เนี่ยฮะ ก็เลยเอ๊ะยังไงกันเดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะฮะ อย่าประชิดตัวนะคะอย่าประชิดตัวนะคะ เอางั้นพี่บอกว่าลุงไม่ให้สัมภาษณ์คุณเข้าใจไหมคะลุงบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าต่อไปจะไม่ให้สัมภาษณ์นะคะลุงขอใช้สมาธิในการทำงาน ที่ให้ลุงพล อันนี้เราก็หนูขอคุยกับลุงไม่แป๊บเดียว ลุงบอกแล้วก็ป้า
คุยขอคุยกับลุงเดียวว่าถ้าลุงไม่ให้พวกหนูก็จะกลับค่ะพวกหนูไม่ได้มีปัญหา นี่ก็บอกอยู่นี่ลุงก็อยู่ตรงนี้ลุงได้ยินว่าป้าพูดอะไร ลุงลุงช่วยยืนยันกับพวกหนูได้ไหม เออเปิดเลยยัง จะได้มีเสียง

ก็พูดเฉยพูดลอยนะคะพูดลอยนะ

แก้ไขเองแปดสิบแปดนิ้ว

กินข้าวค่ะ ลุงลุงเล็กนิดนึง
ชัดเจนนะครับว่าลุงไม่ให้สัมภาษณ์นะครับ ตรงยังไงคะ เออสื่อลงข่าวยังไงคะพี่ พี่พูดดีโอ้ยอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะ พูดหน่อยได้ไหมครับ ทำไมครับ อืม
นี่แหละฮะ คือลุงพลแกก็นั่งอยู่เฉยก็ ก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะ
ก็ไม่ได้พูดอะไรกับสื่อสารที่ช่องต่างอะนะ ค่ะ คือก่อนหน้านี้
ลุงพลเนี่ยบอกว่าถ้าจะมาสัมภาษณ์ผมเนี่ยก็ขอสัมภาษณ์
เรื่องคดีเท่านั้น ใช่ค่ะคุณวิมลวันธรรมพักดีนักข่าวของเราก็เลยคุยกับลุงพลนะคะว่าเนี่ยก็มาถามเรื่องคดีนะว่าคุณว่าลุงพลคิดเห็นยังไงที่นายอัจฉริยะบอกว่าจะมีการออกหมายจับแล้ว
ทีนี้ค่ะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมอะค่ะที่ไปพบพ่อกับแม่ของน้องชมพู่อะนะคะ
นี่ค่ะก็ไปพูดคุยให้กำลังใจไปคุยเรื่องคดีน้องชมพู่
อัจฉริยะบอกว่าคดีนี้คืบหน้าไปเยอะมากมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถเชื่อมโยงไปถึงตัวผู้กระทำความผิดแล้ว
อยู่ระหว่างเตรียมรวบรวมพยานหลักฐานยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
อัจฉริยะบอกว่าใกล้จะออกหมายจับแล้วหลังจากนี้จะมีการจับตัวผู้ก่อเหตุและผู้ที่เกี่ยวข้องหรือไม่
อัจฉริยะบอกว่าเดี๋ยวให้รอดูนะแต่ยืนยันว่าไม่ใช่คนนอกเป็นคนใกล้ชิด
ที่สามารถเข้าถึงตัวน้องชมพู่ได้เนี่ยค่ะนายอัจฉริยะให้ประเด็นเอาไว้แบบนี้นะคะ

ก็อีกไม่น่าไม่กี่วันนะ ทีมงานทั้งหมดเขาจะขึ้นไปขออนุมัติศาล ออกหมายจับนะ
เมื่อคืนก็สอบพยาน ถึงตีสามมันมีนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดเจนนะ
ว่าเป็นเขาแน่นอน อืมแล้วก็คนคนนี้ไม่เคยขึ้นเขา คนหนึ่งไม่เคยขึ้นเขา
และเส้นขนไปอยู่ที่ เส้นขนไปอยู่ที่เกิดเหตุ
ถ้าเราจะสังเกตเนี่ย นับวันนับวันเนี่ย ก็จะเห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับ
แล้วคนที่ เริ่มสงสัยก็เริ่ม หายไปทีละคนทีละคนทีละคน
ด้านคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะคุณพ่ออนามัยคุณแม่สาวิตรีวงศรีชา
ก็บอกว่าขอบคุณนะคะที่นายอัจฉริยะมาให้กำลังใจ
แล้วก็นำข้อมูลทางคดีมาแจ้งให้ทราบค่ะถ้าหากว่าจับกลุ่มคนร้าย
ได้เร็วนี้เนี่ยตามที่นายอัจฉริยะบอกเนี่ยโอ้โห
แม่จะดีใจมากเลยนะคะ ครับ
คือทุกวันแม่ก็มีความหวังอยู่แล้วค่ะเพราะว่าทีมที่ทำงานคือทีมสืบแม่ก็
ฝากความหวังไว้ที่ตำรวจแล้ว คือถ้าใครจะพูดว่าทำให้คดีมันคืบหน้าอะไร
คือก็เป็นเรื่องที่ยินดีสำหรับเราค่ะก็ขอบคุณเหมือนกันที่นำข้อมูลมาบอก
ข้อมูลวันนี้เนี่ยมันก็มีข้อมูลส่วนหนึ่งที่ออกมา ค่อนข้างที่แตกต่างออกไปอย่างเช่น
คนที่ทำอาจจะไม่ได้ขึ้นเขาหรืออะไรต่างๆเนี่ย อันนี้แม่แม่ไม่ไม่มีข้อมูลตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ไม่ให้คือจะไม่พูดอะไรทำให้คดีเป๋ไปเป๋มาหรืออะไรทั้งสิ้นค่ะ
เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจแล้วก็แม่จะขอเป็นกำลังใจให้ตำรวจ
แล้วก็รอด้วยความหวังทุกวัน นี่นะคะคุณแม่ของน้องชมพู่บอกว่า
มั่นใจการทำงานของตำรวจนะคะและอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป
บอกว่าเมื่อวานนี้ลุงพลให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะให้นายอัจฉริยะไปเยี่ยมบ้าน
อยากจะเคลียร์ใจ หลังจากไปบ้านแม่ของน้องชมพู่ ครับ
ทีมข่าวก็ถามนายอัจฉริยะนะว่าจะไปเจอลุงพลไหมเนี่ย
ลุงพลให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อวาน นายอัจฉริยะบอกว่า ครับ
ไม่ไปนะคะเพราะว่าต้องการจะมาพบพ่อกับแม่ของน้องชมพู่เท่านั้นนะคะ
ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยลุงพลให้สัมภาษณ์กับเราเมื่อวานนะฮะ
เมื่อวานนี้ค่ะ ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะ วันนี้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะฮะ